ราคาเริ่มต้นค่อยหนึ่งล้านบาท เขาส่งไปได้ที่มาเลเซียนะคะ

ทำยาจริงไม่ไอ้ล้านหนึ่งเนี่ย

ขอเป็นนี่นะฮะขนาดนะฮะสิบเจ็ดจุดห้านิ้ว

ยาวกว่าเยอะเลยนะ สิบเจ็ดจุดห้า นิ้ว สิบเจ็ด นิ้วครึ่งอะ

แต่ว่าจะต้องเป็นสภาพที่ดีไม่ใช่หางขาดหูขาด

แต่ว่า สภาพต้องดีไม่มีอะไรชำรุดเสียหายเชื่อหรอก
ตุ๊กแก พันธุ์อะไรยิ่งตัวใหญ่มากยิ่งตุ๊กแกป่าตัวใหญ่นะ
ตุ๊กแก่ป่าก็ต้องตัวใหญ่กว่านี้ดิผมเคยเห็นตัวใหญ่กว่านี้อีก
นั่งบวชอยู่กับท่านวออย่างนี้
กำลังสวดแผ่เมตตาลืมตา
มาตุ๊กแกโผล่หน้ามาอย่างนี้ตัวใหญ่เบลอ
คุณจิ๋มวิชัดบอกพี่จิ๋มครับผมอยู่ไม่ได้แล้วเอารถตู้มารับอัตมาหน่อย
ผมต้องลงจากเขาตอนตีสองลงมา
นอกจากไม่ฉัน หนีตุ๊กแกหนีตุ๊กแกและยังจะไม่อยู่ให้ครบการทำสมาธิ
ตัวอย่างนี้ก็ใช่ตุ๊กแกมันก็ตัวใหญ่ดิ
คือเขาฮือฮามากในโลกเฟซบุ๊
เวลาไม่เคยบวชเวลามีตุ๊กแกมาอย่างนี้แผ่เมตตาให้เขาไปสิ
ปากแดงตาถลนมาจ้อง มันจะกัดหัวอยู่แล้ว เขาไม่กัดหรอกแพร
ไปบวชใหม่จับมาเลยคุณโซลาลิงนิกุศลนิกุศลเนี่ยนะฮะ
เขาบอกว่าเขาขอรับซื้อเผยแพร่ภาพซื้อขายตุ๊กแกในราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งล้านบาท
ราคาตัวละ สามถึงห้า ล้านบาทเนี่ยก็มีท่านใดมีตุ๊กแกยาวประมาณที่เขาบอกเนี่ยนะฮะ
ถ่ายรูปพร้อมหลักฐานส่งมาเขาจะไปรับซื้อถึงที่เลย
แต่ต้องสมบูรณ์ไม่ใช่หางขาดพิการไม่เอาสีน้ำหนักไม่จำกัดราคา
ภายหลังมีการโพสต์ข้อความออกไปนะคะคือฮามาก
ทุกคนก็โพสต์รูปตุ๊กแกให้เขาดูว่าตัวนี้เอาไหมแล้วก็ซื้อขายจริงหรือเปล่านะฮะ
การซื้อตุ๊กแกเนี่ยนะฮะผ่านมาหนึ่งเดือนเนี่ยเขาได้รับการติดต่อเยอะแยะเลย
แล้วเขาก็ติดต่อไปที่ที่เขาขายไปให้นักธุรกิจชาวมาเลเขา
ที่นั่นเขาบอกให้ทางนี้ช่วยหาตุ๊กแกหน่อยความยาวต้องขนาดนี้นะ
เพื่อนำไปทำยารักษาโรค
จากประเทศมาเลเซียมีความเชื่อว่าตุ๊กแกที่มีลำตัวใหญ่ยาวเนี่ยนะฮะ

ยิ่งตัวใหญ่เท่าไหร่ยิ่งดีมีน้ำมันสกัดมากเท่านั้นเป็นที่ต้องการของตลาด

จริงค่ะเขาสกัดออกมาเป็นผงบ้างไปเลยเอาไปดองเหล้า
กินแล้วเขาบอกว่าทำให้เด็กที่ผอมเกงเนี่ยโตเร็วอะไรอย่างนี้
คนไทยก็กินปิ้งย่างปิ้งย่างควักไส้ออกมา

คุณไปกลัวทำไมของดีไม่เอาผมกลัว

ใครมีก็ มดดำมาชอบจับตุ๊กแก

โอ้โหพี่ไปถ่ายทีได้จับตุ๊กแกวิ่งไล่หนุ่มวิ่งเกือบตกเขาเหมือนกันนะจริง
จริงมดดำเนี่ยเป็นบ้า

แมงปองตะขาบนางจับหมด ที่บ้านไม่ได้

เนี่ยเป็นตุ๊ดแต่ร่างเนี่ยโอ้โหหมา